ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบแปดปี
เขาเข้าป่าเพื่อจะไปเก็บเห็ดไปหาเห็ด
แต่เขาบอกว่าเหมือนถูกอะไรไม่รู้
อะไรบางอย่างเนี่ยดึงตัวเขาเข้าไปในป่า
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าอาจจะถูกบริวารเจ้าที่จับตัวเอาไว้
และอาจจะทำแบบนี้เพราะเขาไปทำผิด
ไปฉี่รถจอมปลวก แต่ สุดท้ายค่ะเขาเดินกลับออกมาอืม
เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อ
ความลี้ลับอาถรรพ์หรืออะไรต่างตามความเชื่อของชาวบ้านเขา
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่านายสุริยะกองหาโคตร
เป็นชาวบ้านเกาะบอระเพ็ดนะคะ
อยู่ในตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาเข้าป่าไปหาเห็ดในพื้นที่ป่าใกล้ไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้าน ครับ
ตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชม อืม
วันรุ่งขึ้นนะคะญาติญาติเนี่ยก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมนายสุริยะเนี่ยถึงยังไม่กลับมาบ้านสักที อืม
แปลกใจแล้วหายไปเป็นวันเลยทั้งคืนเลยก็มีการระดมชาวบ้านกว่าหกสิบคนในหมู่บ้านช่วยกันออกตามหา
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบค่ะ จนต้องมีการให้หมอดูเนี่ยมาทำพิธี อืม
หมอดูก็บอกว่านายสุริยะเนี่ยถูกเจ้าที่เจ้าทางเอาไปเป็นบริวาร เอาแล้วคุณผู้ชมฟังแบบนี้ชาวบ้านก็ไม่สบายใจเนาะ อืม
แต่จู่ๆวันที่สิบแปดสิงหาคมค่ะ นายสุริยะเดินโซซัดโซเซกลับมาที่บ้านในสภาพที่ค่อนข้างจะอิดโรย
และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา นายสุริยะก็เลยได้ไปจุดธูปเพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง อืม
พร้อมกับเอาไก่มาเส้นมาไหว้ด้วยตรงบริเวณจุดที่เริ่มเดินหาเห็ดตรงนั้นเลยค่ะ
เนี่ยบริเวณตรงนี้เลยเพราะเชื่อว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า
โดยเฉพาะนายสุริยะที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยปัสสาวะไปหลายรอบมากก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
จะไปปัสสาวะโดนจอมปลวกตรงไหนบ้างไหม
ไม่เชื่อต้องเชื่อเพราะตัวเองผมไม่เคยแบบว่าจะถูกดึงตัวไปแบบเนี้ย
ที่เราไปนี่เราคิดว่าเราโดนสิ่งลี้ลับ พาไป ฮะ อืม
ช่วงที่ตัวเองมีสตินี้จะปกติ ถ้าช่วงที่เขาจะพาไปแบบหน้าอกเราจะแน่นแล้วใจมันจะเต้นเร็วขึ้นบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
จะไปอย่างเดียวจะไม่กลับบ้านจะไปอย่างเดียวจะดึงไปอย่างเดียว
บริวาร บริวารเจ้าพ่อที่ เป็นบริวารใคร ที่ตรงเนี้ยค่ะ
นายสุริยะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ำวันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย
ตัวเขาขี่รถไปจอดเอาไว้ปากทางเข้าป่าตามปกตินี่แหละแล้วก็เข้าไปหาเห็ด
แต่ระหว่างที่หาเห็ดเนี่ยเขาบอกนะว่าเขารู้สึกเหมือนมีอะไรโดนใจให้เดินเข้าไปอีก
ลึก เข้าไปสิลึก เข้าไปในป่าตอนนั้นไม่รู้อะไรทิ้งทุกอย่างเลย อืม อืม
ทิ้งโทรศัพท์ทิ้งย่ามใส่เห็ดทิ้งกุญแจรถแล้วก็เดินไปเรื่อยเหมือนมีใครสะกดจิตอะ
เหมือนถูกดึง ไปอะที่เขาบอกอะค่ะ จนวันรุ่งขึ้นก็เห็นญาติญาติเนี่ยเออ เออ
เริ่มออกมาตามหาเขาเขาบอกเขาเห็น เขาเห็นมีคนออกมาตามหาเขา ครับ
แต่ทำไมไม่มีใครมองเห็นเขาอะ เขาเห็นทุกคนเขาตะโกนเรียกทุกคน
ก็ไม่มีใครได้ยินเลยก็เลยเดินไปเรื่อยไปเรื่อย
จนไปถึงป่าช้าเก่าครับแล้วพอเขาเดินไปถึงป่าช้าเก่า
เขาไปเจอเด็กหญิงคนนึงเขาบอกว่ารูปร่างคือผิวสีดำสนิทเลย
ยืนอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วตอนนั้นน่ะ
ก็มีจักรยานยนต์ของคนรู้จักขับผ่านไปด้วยนะ
แต่ทำไมไม่มีใครเห็นเขา เขาก็เลยตัดสินใจเอาเดินย้อนดีกว่า อืม
เดินย้อนกลับมาทางเดิมซิฟ้าก็เริ่มมืดรู้สึกคิดถึงลูกมาก
อยากกลับบ้านมาก แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นนะ อืม
เกิดลมลมกันโชคแรงมากแล้วมีคล้ายกับดวงไฟประหลาดสามดวงผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจงั้นเดินตามดวงไฟสามดวงนี้ไปดีกว่า
จนสุดท้ายกลับถึงบ้านได้ในที่สุดคุณผู้ชม ครับ
เล่ามาให้ฟังแบบนี้ขนลุกอยู่เหมือนกันนะด้านครอบครัวของนายสุริยะ
ก็พูดถึงเรื่องประหลาดนี้บอกว่ามันแปลกมากเลย
เพราะว่าจุดที่นายสุริยะหายตัวไป อยู่ในบริเวณเดียวกันกับที่แม่ของนายสุริยะ
คลอดนายสุริยะออกเมื่อสามสิบแปดปีก่อนเลยค่ะ ตอนตอนคลอดเนี่ยเราเรายังไงนะ
เรามายังไง เรามาทำอะไรตรงนี้ เองปวดท้องแล้วก็คลอดเอง
มาดำนา มาดำนา นอนที่นาดำนาไปนานอนที่นา
จะเดินกลับบ้านกลับไม่ทันก็เลยคลอด ทางแล้วคลอด คลอดตรงเนี้ย
แต่ก่อนมันแต่ก่อนถนนมันไม่ค่อยดีค่ะ ถนน
ไม่ค่อยดีเดินไปก็จะถึงก็เลยคลอด คลอดแล้วหลานก็เอารถเข็นมา อืมคลอดตรงนี้
รถเข็นมาเข็นกลับบ้าน นี่คุณ ผู้ชมคนนี้คือแม่นายสุริยะ อะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเขาคลอดแบบเนี้ย แล้วเนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคม
จุดที่นายสุริยะไปจุดทูปขอขมาก็คือบริเวณตรงเนี้ย
เขาจะหันหน้าเข้าป่าไปนะคะซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่นายสุริยะเนี่ยจะเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ด ครับ
เขาเดินหายไปตรงนี้เลยไปจุดทูปตรงนี้เลยเหมือนไปขอคำมา
ทำพิธีกันตรงนี้ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นทุ่งนาติดกับไร่มันสำปะหลัง
ก็คือฝั่งที่ แม่ของนายสุริยะคลอดนายสุริยะ
ตรงนั้นเลยเขาบอกมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า อ้าวนั่นดิ
ส่วนนายไทยสุยถังชาวบ้านหมู่ที่สองบ้านเกาะบรเพชรบอกว่า
แต่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เคยมีคนหายแบบนี้เพราะตรงเนี้ยมันเป็นป่าช้าเก่า
มันก็เป็นป่าป่าซ่าที่เผาผีล่ะ เผาผู้คนตายโหงนะ
ไม่ได้ฝัง บ่ได้ฝังเผาเอา
คนตะคนตะกี้คนธรรมดาเผาดิธรรมดาฝังดิเนาะ
คนคนถือแต่นี่เขาจะเผาเอาไหม แต่ก่อนก็เพื่อนกันนี่แหละเขาก็จับอย่างนี้แหละ ที่ทำนา
คุณผู้ชมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะยังไงตอนนี้
นายสุริยะเนี่ยก็ออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
หลังจากหายตัวไปหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีของครอบครัวแหละ
เขาก็จะมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเหมือนเรียกขวัญกลับมากันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรื่องที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะจริงอย่างที่บอกแล้วว่า
คนเดินเข้าป่าไปหลงป่ามันมีข่าวแบบนี้ออกมาบ่อย มาก มันเป็นไปได้
ใช่มันเป็นไปได้มันมีข่าวแบบนี้ออกมาบ่อยมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะเข้าป่งเข้าป่าอะไร
ก็คือต้องดูเหมือนสภาพอากาศด้วยอันนี้จำเป็นมากๆนะคะ อืม อ้าว